ลมหนาวมาปีนี้ คักอีหลี ก็ปี
ก่อน ให้ หำฮอนคิดฮอดน้อง
คุณผู้ชมครับสีสันยามเช้าแบบนี้นะครับ

ผมก็ต้องสนุกสนานคลื้นเคงกันหน่อยนะครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วค่ะ

ถ้าบอกว่าสีสันยามเช้าแบบนี้ก็ต้องมีอะไรเด็ดสิครับ
ผมอยากให้คุณผู้ชมไปเจอแมวพันธุ์ใหม่ครับ
จะเป็นแมวพันธุ์ไหนนั้นเชิญชมได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับ เคยเห็นแมวพันธุ์ใหม่ไหมครับ งับ
งับงับงับงับไว้ก่อนพ่อสอนไว้
เมียวเมียวฉันเป็นแมวมาจากต่างดาวฮ่าฮ่าฮ่า

ทำไมไม่มาหา
เป็นคนขี้เหงาเข้าใจบ้างสิ
คนไม่มีแฟนก็อย่างนี้แหละครับ
มีเธอเป็นเพื่อนฉันก็สุขใจแล้ว
ใช่ไหมน้องหมาที่รัก

คิดได้อย่างไรนี่ครับคุณพี่
เมื่อมีทางก็ต้องเดินเมื่อสูงแค่ไหนก็จะปีนไป
ผมมั่นใจว่ารถผมแรง
จับตาดูให้ดีครับเตรียมพร้อม
ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ไปขึ้นไป

ถึงเป้าหมายได้เต็มภาคภูมิใจ

ขอเตรียมตัวหาชุดกันหนาวกันไว้ก่อนครับ
ต้องชุดนี้เท่านั้นถึงจะอบอุ่น
เออว่าแต่ว่ามันจะเดินได้ไหมพี่
ดูเดินช้าช้าหรือว่าพี่จะเอาไว้นอนที่บ้านอย่างเดียว
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

เจอวิ่งก่อนแน่ครับถ้าเห็นนะฮะ
หมดเวลาแล้วครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ